เอาละครับคุณผู้ชมไปช่วยเหลือนักท่องเที่ยวชาวจีนกันหน่อย
คือเขามาเที่ยวบ้านเรามาเที่ยวเสม็ดนะครับ
แล้วเขาก็ปั่นจักรยานเล่นปรากฏว่าถูกรถจักรยานยนต์เนี่ย
เฉียวชนจนล้มแล้วก็หัวฟาดเลือดข้างในสมอง
ตอนนี้ได้รับการช่วยเหลืออาการดีขึ้นแล้วนะครับ
ก็ทางพันธ์ตำรวจโทสำรวมสมานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดระยอง
พร้อมกับทางสมาคมผู้ประกอบการท่องเที่ยวเกาะเสม็ด
เข้าเยี่ยมอาการบาดเจ็บของนักศึกษาชาวจีน
ซึ่งเข้ามาฝึกงานอยู่ที่องค์การยูเนสโกประเทศไทยนะครับ
แล้วก็ได้เดินทางไปท่องเที่ยวที่เกาะเสม็ด
แต่ว่าปรากฏว่าได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
อุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เฉียวชนรถจักรยานที่เธอนั้นปั่นอยู่
เธอล้มศีรษะฟาดพื้นหมดสตินะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
แล้วก็ต้องนอนเป็นเจ้าหญิงนิทราอยู่สามวัน

ได้ทำการผ่าตัดสมองเอาเลือดข้างในสมองออก
ล่าสุดอาการดีขึ้นเรื่อยอย่างที่เห็นนี้นะครับ
สมาคมผู้ประกอบการท่องเที่ยวเกาะเสม็ด

ก็ได้ให้การช่วยเหลือ
ร่วมกับคณะอาจารย์ชาวจีนจากโรงเรียนกวงหัว
รวบรวมเงินบริจาคนะครับนำมามอบให้กับครอบครัว
ผู้ได้รับบาดเจ็บเพื่อใช้ในการรักษาตัวต่อไปครับ
นักท่องเที่ยวคนดังกล่าวแล้วก็เป็นนักศึกษาด้วยนะครับ
ได้กล่าวขอบคุณผู้ที่ให้การช่วยเหลือ
พร้อมทั้งบอกว่าเกาะเสม็ดน่าเที่ยว
คนไทยมีน้ำใจให้การช่วยเหลือมาตลอด

กลับไปเล่าสู่เพื่อนชาวจีนให้ได้ฟังกันด้วยนะครับ